ทีนี้คุณผู้ชมมาดูวินาทีชีวิตค่ะ
เหตุเกิดตรงสี่แยกค่ะ
ฟังนะคะมอเตอร์ไซค์มาด้านขวา

คุณดูนะคุณดูนะนี่ค่ะ
โอ้โหเห็นไหมคะรถเก๋งเกือบเกือบไปอะค่ะ
แล้วคนขับรถเก่งนั้นลงมาจากรถเลย

พอคนขับรถเก๋งลงมาวัยรุ่นทำไงคะ
ซ้ายมาซ้ายมาขวาตาม

พนมมือไหว้ขอโทษคนขับรถเก๋ง
แล้วคลิปนี้เนี่ยคุณเชื่อมาว่ามีคนเข้าไปดูเยอะแล้วก็บอกว่า
คืออุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นเกิดจากความประมาทใช่แหละ
แต่ว่าส่วนใหญ่จะจบลงคือเลือดร้อนทั้งคู่ เออ
นอกจากจะเป็นอุบัติเหตุแล้วก็เป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาสด้วย
สิ่งที่เรานำเสนอมาก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบนั้น
แต่นี่ไม่ใช่นะเดี๋ยวคุณคอยดูนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลยว่าน้องผู้ชายวัยรุ่นสองคน
เขาก็สำนึกผิดเห็นไหมเดินลงมาแล้วคนขับรถเก่งก็เดินลงมาค่ะ
สิ่งที่ทำคือเห็นไหมเห็นไหมพนมมือไหว้ขอโทษ
แล้วคนขับรถเก่งทำไงตบไหล่ก็บอกขับรถดีอย่าประมาท
ไม่ได้ยินเสียงหรอกดิฉันพูดเองก็คงต้องประมาณนั้นนะคะ
คือคนขับรถเก่งเขาก็ให้อภัยนะเขาก็ให้อภัยนะ
แล้วก็มีการพูดคุยกันแบบพี่น้อง ชายวัยรุ่นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็
ไหว้แล้วไหว้อีกค่ะขอโทษแล้วสุดท้ายก็แยกกันไปนะฮะ
คลิปนี้คนพูดถึงกันเยอะเลยส่วนใหญ่ชื่นชมทั้งสองฝ่ายนะคะ
ไม่ใช่ว่าเออพอเกิดเรื่องแล้วหัวร้อนใส่กันการขอโทษยกมือไหว้เนี่ย
เป็นสิ่งที่ดีที่สุดการให้อภัยกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ
เรื่องร้ายมันจะไม่เกิดตามมาเห็นไหม
คุณคิดดูนะถ้าสมมุติเหตุการณ์นี้มันเปลี่ยนจากการยกมือไหว้
เป็นกำหมัดเข้าไปหากันนะ โอ้โหเหตุ ใช่
หรือว่าพี่รถเก๋งมาลงมาแล้วพัวนะ
นี่มันฉีกทุกอารมณ์ข่าวที่เราเคยอ่านมาเลยนะ
อยากให้เด็กวัยรุ่นนะดูดูภาพนี้ไว้นะ
ถ้ารู้ว่าผิดก็ขอโทษเขายกมือไหว้เขาซะ
อ่า คุณรู้ไหมว่าถ้าที่ฉันประสบอุบัติเหตุนะ

ออภัยไว้ก่อนขอโทษขออภัยไว้ก่อน
แค่นั้นเองทุกอย่างมันก็จบแหละนะครับ